คุณผู้ชมครับเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสแรกของไทยผ่านไปแบบประคับประคองนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่เหลืออยู่น่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนของรัฐที่เป็นหัวใจสำคัญ
เป็นกำลังสำคัญในการประคองเศรษฐกิจของไทยนั้นให้สามารถเติบโตต่อไปได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เป็นความหวังที่หน่วยงานด้านเศรษฐกิจต่างให้น้ำหนักมากที่สุดว่าจะเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในปีนี้
เพื่อชดเชยการส่งออกที่หดตัวแรงตั้งแต่ต้นปี
โดยโครงการที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายว่าจะทยอยเซ็นสัญญาและเบิกจ่ายให้ได้ภายในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อย
จะมี ยี่สิบ โครงการรวมมูลค่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านบาท
เช่นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า สี่ เส้นทาง
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ สี่ เส้นทาง
แม้การเบิกจ่ายงบลงทุนในปีนี้จะทำได้ประมาณ สี่ถึงหก หมื่นล้านบาท
แต่ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจธนาคารทหารไทยเชื่อว่า
หากรัฐสามารถเดินหน้าเซ็นสัญญาได้ตามแผนที่วางไว้ได้
จะปลุกความเชื่อมั่นของภาคเอกชนให้เร่งลงทุนตาม
ซึ่งจะช่วยชดเชยการส่งออกที่หดตัว
ลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งที่คาดว่าจะรุนแรงกว่าทุกปี
และสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจราว ห้าถึงหก หมื่นล้านบาท
การลงทุนภาครัฐจริงๆเนี่ยสัดส่วนต่อเศรษฐกิจรวมไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่ นะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการลงทุนภาครัฐ สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับการลงทุนภาคเอกชน
การฟื้นตัวของเศรษฐกิจครึ่งปีหลังก็ยังมีความหวังค่อนข้างมากครับ
ตอนนี้ก็ทำให้ประมาณการเศรษฐกิจมาเหลืออยู่ที่ สองจุดแปด อย่างที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้
ภาคเอกชนอย่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมองในทิศทางเดียวกันว่า
การเร่งรัดเซ็นสัญญาในโครงการลงทุนขนาดใหญ่
จะเป็นเครื่องชี้วัดเศรษฐกิจไทยในปีนี้
มีการ เร่งเร่งรัดนะครับที่จะดำเนินการ ร่างสัญญา
หรือว่าให้ให้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ก็ทำให้ทางภาคเอกชนเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่า
โครงการเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้สิ่งที่ตัวกระตุ้นที่สำคัญก็คือการใช้น
การใช้งบประมาณของภาครัฐ
กลไกอีกด้านที่จะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจไทยไปถึงเป้าหมายคือการท่องเที่ยวที่หลายฝ่ายมองว่าควรสนับสนุนอย่างเต็มที่
ทั้งการดึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศให้ได้ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ล้านคน
พร้อมส่งเสริมให้คนไทยเที่ยวไทยมากขึ้น

ช่วยให้ภาคบริการกลับมาคึกคัก
ผลักดันบรรยากาศการจับจ่ายในประเทศให้ฟื้นตัวขึ้นได้
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน